ต้องถามแบบนี้นะคะว่าเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้จิตใจคนเราเนี่ยบางคนมันทำด้วยอะไรคะ
มีหญิงชาราคนหนึ่งที่นครราชศรีมานะคะ
ว่าชวนยายไปเก็บมะขวิดกัน
ก็ชวนไปแต่โดยดีแล้วสักพักออกอุบายให้คุณยายเนี่ย
ถอดเสื้อผ้าแล้วพยายามจะข่มขืนเขา

เพราะดีนะคะมีชาวบ้านผ่านมาช่วยได้ทัน
นี่คือนายสมศักดิ์ชุนอ้วนวัยห้าสิบสี่ปีค่ะ
คนที่ไปหลอกยายจะมาข่มขืนนี่แหละ
ตำรวจภูทรพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เขาก็คุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพักเลย
โดยคุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีเล่าให้ฟังนะคะว่า
รู้จักกับนายสมศักดิ์เพราะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน

ก่อนเกิดเหตุนายสมศักดิ์เนี่ยก็มาหาบอกว่า
ให้ไปเก็บลูกมะควิดที่อยู่ในสวนข้างกระท่อมกัน

ก็เดินตามไปซึ่งสวนแห่งนี้อยู่ห่างจากบ้านพักประมาณห้าร้อยเมตร
เส้นทางที่เดินไปเนี่ยมันเป็นดินโครนเท้าก็เลยเปื้อน
นายสมศักดิ์ก็ได้ทีเลยบอกยายบอกว่า
ให้ยายไปล้างเท้าในลำน้ำที่อยู่ใกล้กันสิเท้ามันเลอะ
ถอดเสื้อผ้าออกให้หมดเลยนะ แล้วตัวนายสมศักดิ์เองก็ถอดเสื้อผ้าออกเหมือนกัน
จากนั้นก็เข้ามากอดมาพยายามจะข่มขืนยายอะค่ะ
ยายก็ตะโกนเสียงดังเลยนะร้องขอความช่วยเหลือ
บังเอิญตอนนั้นมีนายสุมงคลจักษานวัยสามสิบปีผ่านมาพอดีเลยค่ะ
ได้ยินเสียงก็เลยรีบวิ่งมาแล้วก็ช่วยเหลือคุณยายได้ทัน
แล้วก็รีบไปแจ้งตำรวจ หลังก่อเหตุนะคะนายสมศักดิ์พอเห็นว่ามีคนมาช่วยแล้วเนี่ย
ตัวเองก็รีบใส่เสื้อผ้าแล้วปั่นจักรยานหลบหนีเลยแต่ก็ไม่รอดค่ะ
ถูกตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำอนาจารแก่ผู้เกาะแก่ผู้เสียหายนะคะ
แล้วก็ควบคุมตัวส่งดำเนินคดีต่อไป